มีการประชุมค่ะเป็นการประชุมของพักพลังประชารัฐนะคะ

แต่ละคนเดินทางมาประชุมซึ่งในการประชุมเขาก็มีการปรับโครงสร้างต่าง
แต่งตั้งในบางตำแหน่งรวมถึงปรับโลโก้ให้เห็งเฮง
วันนี้หน่อยนะคะบรรยากาศคึกคักทุกคนต้องมา
โดยเฉพาะท่านนี้ต้องมาแม้จะ อยู่บนรถพยาบาลก็ต้องมานะคะอยู่บนรถพยาบาล
คุณสุริยะจึงรุ่งเรืองกิจรัฐมนตรีว่าการกระทรวงอุตสาหกรรม
ท่านบอกว่าตัวเองมีอาการป่วยโรคกระดูกทับเส้นประสาท
สั่งพักฟื้นหนึ่งสัปดาห์
แต่การประชุมสามัญในวันนี้มันสำคัญมากต้องมาให้ได้

ค่ะ แต่งตัวเต็มยศมาแล้ว มาเต็ม
วันนี้นะคะบอกว่าการปรับเปลี่ยนโครงสร้างเนี่ยก็ไม่มีการปรับเปลี่ยนตัวหัวหน้าและเลขาธิการพรรค
เนี่ยนะคะเอาฟังเสียงคุณสุริยะหน่อยค่ะ
ตอนเลือกตั้งเข้ามานะครับก็มี แกนนำหลายคนนะครับได้ช่วยเหลือกัน
ก็ได้ทุ่มเทให้กับพัก เป็นอย่างมาก
แต่ว่าปรากฏว่าตัวท่านเองก็ไม่ได้เป็นรัฐมนตรี
ทั้งที่ท่านก็ได้ช่วยช่วยเหลือกันมานะครับ
แต่ยังไงก็แล้วแต่ทางทางท่านพลเอกประวิตรก็บอกว่าในงวดนี้นะครับคืออยาก
ซึ่งผลจากการประชุมนอกจากจะเป็นเรื่องของการปรับปรุงโครงสร้างกรรมการบริหารพรรคแล้ว
มีการปรับปรุงโลโก้ใหม่ด้วย
คือก่อนหน้านี้โลโก้ของพักพลังประชารัฐ

เขาบอกว่ามันดูไม่ดีนะ
เปลี่ยนใหม่เป็นแบบไหนคะ

ลม อ๋อ ให้กลมเกลียว ดู smooth มากขึ้น

คุณอุตมะสาวนายนหัวหน้าพักบอกว่าโลโก้ใหม่
ก็คือภาพของความสามัคคีกลมเกลียว

จะเป็นพลังที่สามัคคีช่วยกันทำงานเพื่อประเทศ

เสื้อของทุกคนอยู่ในพัก ค่ะ